ท่านผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องปัญหาของที่ดินที่อยู่ติดกันหน่อย

คือถึงขั้นปลูกบ้านล้ำที่ดินกันเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็เรื่องใหญ่นะครับ
ถ้าคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยยาวนะครับ
กรณีที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ

เมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นเนี่ยมีคนถูกยิงตายหนึ่งคนนะครับ
เพราะว่าไปช่วยญาติเจรจาเรื่องของเพื่อนบ้านที่ที่ดินติดกันปลูกบ้านล้ำที่ดินของญาติ

ปรากฏว่าคนที่มาช่วยเจรจาถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับชื่อว่านายสิรนันลาบเสถียรอายุสามสิบแปดปี
ชื่อเล่นชื่อโจถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะอ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนโรมันคาทอลิกถนนดวงฮาไทยนิรมนต์นะครับ
ในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

พอรับแจ้งก็ช่วยกันเนี่ยแหละครับเจ้าหน้าที่
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่หน้าบ้านของผู้ตายเป็นซอยเล็ก

เจ้าของร้านก็เป็นยายของนายโจผู้ตาย

ตอนนี้ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ตอนเย็น
นายโจขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งลูกที่บ้าน
แล้วก็ออกไปยืนทำธุระที่ริมกำแพง

ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านวัยเจ็ดสิบห้าปี

เคลียร์ปัญหาเรื่องการปลูกบ้านลุกล้ำที่ดินกัน
เป็นการปลูกบ้านลุกล้ำที่ดินกับบ้านญาติของนายโจ

ซึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะ นี่ฮะ ค่ะ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย

นางสายชนแตงตุ่นซึ่งเป็นญาติของนายโจ
แล้วบ้านของเธอก็อยู่ติดกับบ้านของผู้ต้องหาคือนายสมพงศ์
ซึ่งตอนนี้มีปัญหาพิพาทกันเรื่องที่ดินอยู่
เพราะว่านายสมพงศ์สร้างบ้าน

ในที่ดินของนางสายชน
พอไปบอกนายสมพงศ์ก็ไม่สนใจ
เอาป้ายที่อ้างว่าได้รับการอนุญาต
จากเจ้าของที่มาให้ดูแล้วก็ติดประกาศไว้
ทำให้ลูกชายของเธอไม่พอใจก็เกิดการกระทบกระทั่งกัน

หลานของนายสมพงศ์ประมาณหกเจ็ดคน
ก็ยกพวกมาดักรอจะทำร้ายลูกชายของเธอ
แต่ว่าลูกชายเธอไม่อยู่ไปต่างจังหวัด

ทีนี้พอนายโจที่เป็นญาติกันรู้เรื่อง
ก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะพาลูกชาย

แล้วนายสายชนก็ขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น ทุกคนก็รีบวิ่งออกไปดูพบว่านายโจถูกยิงจนเลือดไหลหายใจรวยรินต่อหน้าลูกทั้งสองคน ซึ่งนางสายชนบอกว่าหลังจากนายโจกลับมาจากบ้านของนายสมพงษ์ที่ไปเมื่อตอนเช้าอะ ตลอดทั้งวันนายสมพงษ์ ขี่รถจักรยานยนต์สะกดรอยตามนายนายโจตลอดเลยนะ คือแต่ตอนนั้นก็รู้ว่าว่าขี่ตามมาอยู่นั่นน่ะแต่ก็ไม่ได้เอะใจว่าจะมีเหตุ อืม

วนตามอย่างเงี้ย จนกระทั่งเราก็เฮ้ยโจผิดสังเกตว่าวันนี้ทำไม เขาถึง ขี่รถหลายรอบจังวะ โจเขาก็เลยบอกว่าเออ เนี่ยมันตามเขาเข้าไปในโรงเรียนนะ เขาขี่รถเข้าไปในโรงเรียนคือเขาจะไปรับลูกเขาเนี่ยที่เนี่ย เออ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่คิดอยู่เหมือนกันแต่ไม่คิดว่าเขาจะ ถึงขนาดจะต้องเอาปืนมายิง
ช่วงจังหวะเขาสบโอกาสพอดีไง
เขาวนหลายรอบแล้วมันมีคนอยู่มั่งอะไรมั่ง
ช่วงจังหวะที่เขากลับบ้าน
กลับบ้านพอจอดรถนั่นแหละ

ก็คือยังไงเราไม่ได้ยินแต่เราอยู่บ้านเราเราได้ยินเสียงเลย

แล้วตอนนั้นตัวลูกของคุณโจ อยู่เห็น เห็น
มันร้องไห้ เรียกพ่อ

ส่วนทางด้านของลูกของนางสายชนนะคะ
นายนัฐกาลทิพพวันหรือเล็ก

ของนายสมพงศ์เรื่องที่ยกพวก

พอไปถึงเนี่ยลูกกับหลานของนายสมพงศ์ก็เอะอะโวยวาย
โจก็บอกว่าใจเย็นมาเคลียร์เรื่องที่มีปัญหากันก่อน
อีกฝ่ายก็บอกว่าฝาแฝดของเขาที่ชื่อว่าใหญ่ไปด่าแล้วก็ไปท้าต่อย
แล้วก็บอกว่าเรื่องที่เกิดเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับนายโจ
ตอนคุยกันเนี่ยค่ะนายโจและลูกของนายสมพงศ์ก็เถียงกัน
เพราะหาข้อยุติไม่ได้ในโจก็บอกว่าให้มาเจรจากันอีกครั้งในตอนเย็น
แต่นายโจกลับมาถูกนายสมพงศ์ยิงจนเสียชีวิตซะก่อน
ในเล็กบอกว่าคิดว่านายสมพงศ์น่าจะแค้นแทนลูกค่ะ
ทั้งที่เรื่องของเด็กแต่เขาเป็นฝ่ายพาพวกจะไปเล่นพวกผม
มีลูกอีกสองคนซึ่งมีปัญหากับพวกผมนี่แหละ
แต่ทีนี้เขาให้เขาเหมือนเขาคุยเหมือนฟ้องพ่อเขาแหละคือทำอะไรไม่ได้เขาฟ้องพ่อเขานี่แหละ
แบบว่าให้ออกตัวให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ผมที่โดนยิงก็เลยมาออกตัวให้แทนว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ก็เลยจะมาคุยให้ประมาณนี้พี่ ตอนนั้นที่เราคิดไหมว่ามันจะเรื่องมันถึงขนาดเนี้ย
คิดเลยนะครับเพราะว่าเขาวนไปวนมาเนี่ยผมยังแบบเขายังคือตอนเช้าเขายังยิ้มให้ผมอยู่เลย
คนยิงอะยังตบไหล่ผมแล้วยิ้มให้ผมอยู่เลย ทีนี้คุณตินักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบบ้านของนายสมพงศ์นะคะ
จุดที่เป็นปัญหาเนี่ยค่ะ อยู่ระหว่างก่อสร้างต่อเติมหลังคา
มีการเทปูนที่พื้นขึ้นเสาโครงเหล็กเอาไว้ ก็รุกล้ำยื่นเข้าไปในพื้นที่หลังคาบ้านของนางสายชน อืม
แล้วก็บ้านข้างๆอีกหลังนะคะ มีป้ายติดเอาไว้ว่าได้รับการอนุญาตให้ก่อสร้างจากเจ้าของพื้นที่ป้ายนี้ค่ะ อืมอืม
ขณะที่ส่วนตัวบ้านเนี่ยเป็นปูนสองชั้นอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ
อยู่ระหว่างก่อสร้างมีคนงานก่อสร้างอยู่ในบ้านด้วย
แล้วก็บอกว่าเพิ่งได้รับจ้างให้มาปูกระเบื้องเพิ่งรู้ข่าวที่เกิดขึ้น
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร
พันธุ์ตำรวจเอกสุทธิโรธไกรวชิรสิทธิ์ภูมิกับการสพพระประแดงนะครับ
บอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายสมพงศ์มาดำเนินคดี
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าหลังเกิดเหตุ
นายสมพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิสแมสสีดำเทา
หมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้จอจานหนึ่งเก้าห้า
กรุงเทพมหานครแล้วนำสิ่งของที่คาดว่าเป็นอาวุธปืน
ทิ้งลงในคลองแขกขณะที่กำลังขี่ผ่าน
แล้วก็ไปจอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่หน้าปากซอยนครเขื่อนขันสิบ
หลังจากนั้นก็ขึ้นแท็กซี่มุ่งหน้าไปทางสามแยกพระประแดง
คาดว่าน่าจะให้ไปส่งที่ขนส่งหมอชิดเพื่อหลบหนีออกต่างจังหวัด
ส่วนสิ่งที่โยนลงน้ำนั้นชุดประดาน้ำของปเต็กตึง
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงลมงมหาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นปืนหรือเปล่าที่ก่อเหตุนะฮะคือจะอนุญาตไม่อนุญาตอะไรยังไง
มันก็ไปยิงเขาตายไม่ได้ไงใช่ไหมมันคนละส่วนกันกับเรื่องการได้รับอนุญาตเรื่องที่ดิน
หรือว่าคุณไปสร้างทัพที่หรือว่าเกินเลยไปยังที่ของคนอื่นหรือเปล่า